การแสดงละครในที่ทำให้รูปแบบการแสดงมีชีวิตชีวาก็คือผู้แสดงที่มีสีหน้าช่ำช้อยสวยงาม
ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากการแต่งหน้าเพื่อเพิ่มสีสันให้กับตัวผู้แสดง
ด้วยรูปแบบของการแสดงละครในได้เริ่มต้นจากการแสดงแรกเริ่มในพื้นที่เขตพระราชฐานชั้นใน
ซึ่งมีระเบียบแบบแผนการแสดงตามจารีตประเพณี รวมถึงรูปแบบการแต่งหน้ารูปโฉมของตัวแสดง
ที่ตัวแสดงจะต้องจัดแต่งหน้าให้มีความงดงามมีความเรียบร้อยเน้นความประณีตและพิถีพิถัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน